ลูกเอียดขอเข้ามอบตัวแหมชื่อเพราะทีเดียวนะฮะ

นายลูกเอียดฮะนี่คือฉายาของนายเจริญอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
เจริญหยงสตาร์ฉายาลูกเอียดโพดำครับ

ใช้ปืนลูกซองยาวยิงถล่ม
นายสารวุฒิโคกเขาหรือว่าโกลาว

หลังจากที่ทั้งสองเนี่ยทะเลาะกันมาจากงานแต่งนะครับ

เป็นเพื่อนของทั้งสองฝ่าย
เจ้าบ่าวคือคนกลางที่รู้จักทั้งคนยิงแล้วก็คนตายครับ
นายเจริญครับก็คือนายลูกเอียดโพดำ
นั่งรถโดยสารมากับกระบะสี่ประตู
หลังจากนั้นลงมาจากรถคนเดียวเลย
สวมเสื้อเชิดแขนยาวสีดำ นี่ นี่ค่ะ
กางเกงสามส่วนสีเทาดำแล้วก็คีบอิแตะสีแดง
มาพบคุณตำรวจชุดนี้ครับ
ตำรวจก็เค้นถามนานกว่าสองชั่วโมง

ภาคเศษก็คือยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะแจ้ง สาม ข้อหาคือ หนึ่ง
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ
ก็คือมีอาวุธปืนครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วสามก็ยังอยู่ในโหมดความผิดนี้แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพกพาโดยผิดกฎหมาย
ลูกเอียดโพดำเนี่ยนะฮะบาดเจ็บด้วยครับ
ถูกยิงโดยกระสุนขนาด เก้า มม เป็นคมกระสุนจากฝั่งญาติและเพื่อนผู้ตาย
ก็เขายิงใส่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เลยยิงสู้ครับ
ระหว่างที่หลบหนีถูกยิงครับแล้วคมกระสุนไปเจาะเข้าที่บริเวณก้นฝั่งขวาครับ
และเหนือข้อมือซ้ายจนกระดูกแตกตอนที่มาเจอตำรวจเนี่ย
เอาผ้าสีแดงพันปิดแผลเอาไว้ด้วยนะครับ
ลูกเอียดโพดำบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเขาหนีครับแต่เขาเจ็บจนทนไม่ไหว
วกกับยางรถแตกด้วยขับไปได้ประมาณสิบกิโลเมตร
จอดรถทิ้งไว้บนถนนลาดยางครับในพื้นที่อำเภอปะเหลียนนั่นแหละ
แล้วไปขอความช่วยเหลือกบดานซ่อนอยู่บ้านเพื่อน
แต่มันเจ็บจนทนไม่ไหวนี่บรรยากาศที่โรงพยาบาลนะฮะ
เห็นไหมฮะผ้าสีแดงเมื่อกี้นี้เดี๋ยวดูภาพนี้ก่อนนะ
อันนี้เป็นตอนงานงานตอนเช้าที่จะไปยกขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว
ซึ่งเจ้าสาวเนี่ยก็เป็นแฟนของเพื่อนเจ้าบ่าวคนตรงกลางไง
เจ้าตัวสนิทกันถึงขั้นยืนถ่ายรูปยังถ่ายคู่กันเลยคุณ
แล้วสุดท้ายมายิง ไปยิงกันเลย
ตัดภาพไปโรงพยาบาลครับเมื่อกี้นี้จะเห็นว่าผ้าสีแดงพันที่ข้อมือเขา
นั่นแหละฮะคือบาดแผลที่เขาโดนยิงแล้วเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว
เจ็บปวดมากตอนแรกเนี่ย จะไปโรงพยาบาลเลยมันก็กระไรอยู่
กลัวตำรวจจะไปดักรอตรงนั้นแล้ว เกิดว่าโดนหนักกว่าเดิม ค่ะ
ตัดสินใจถ้าอย่างนั้นผมมอบตัวเองก็แล้วกันฮะมาทั้งชุดนี้แหละครับ
คีบอีแตะแดงนั่นแหละฮะแล้วก็ไปนั่งคุยกับคุณพยาบาล
ส่งไปที่โรงพยาบาลปะเหลียนครับรักษาอาการบาดเจ็บและเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด
หลังจากนั้นก็คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเห็นไหม
แถบผ้าสีแดงพันอยู่ที่ข้อมือเขานั่นแหละฮะ
ดูสิค่ะนี่ฮะก็ตามที่ตำรวจคาดจริงนะคะ
เพราะตอนที่ไปเจอรถจอดทิ้งเอาไว้
คือในรถมันมีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยเจ้าตัวบาดเจ็บจริง